รอบนี้คุ้มจริง ๆ นะ คือนอกจากเราได้อากาศดีๆ สูดเข้าไปนะ ฮะ
ออกซิเจนบริสุทธิ์เข้าไปนะครับ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมมาถึงอุบลไม่เห็นแม่น้ำโขงไม่ได้ดิ
ต้องเห็นแม่น้ำสองสีคุณผู้ชมฮะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
โดยที่เป็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันนี่เราเดินทางด้วยรถคันนี้ครับ
ขับลัดเลาะไปไปตามเส้นทางธรรมชาติครับ
หมายถึงไปตามเส้นทางที่เขามีให้นะไม่ใช่ผิดกฎหมายอะไรนะ
เส้นทางธรรมชาติเป็นแบบนี้กระทั่งถึงประตูด่านแรกของจุดหมาย
นี่วัดโขงเจียมครับ พลาดไม่ได้หรอกต้องไปจุดธูปเทียนกราบไหว้ ครับ
พญานาคสีทองอารามอีกตัวหนึ่งสีเงินแวววาว
ผมดูอะไรอยู่คุณผู้ชม ฮะ ผมนับ อะไรนะ นับอะไรอะอ่าอ่า อ่าดูเลขกันดิดูเลข กันดิ
ไม่รู้เห็นอะไรบ้างเห็นมดบ้างเหมือนกันเห็นสารายเล็กน้อยนะ
ก็มีตัวตัวพญานาคเนี่ยความสูง หนึ่งจุดสาม เมตรครับ
เป็นองค์บริวารของพระพุทธรูปก็กราบไหว้เพื่อขอพรเสริมสิริมงคลต่อชีวิตครับ
จากนั้นเดินผ่านทะลุทะลุวัดไปนะระยะทางไม่ถึงสามร้อยเมตรมาแล้วนี่
ที่ผมยืนดูอยู่นี้คือแม่น้ำสองสีครับ
เสน่ห์ของแม่น้ำโขงคือสีส้มอมแดง และแม่น้ำมูลเนี่ยเป็นสีฟ้าเห็นไหมค่ะ นี่
มันมาบรรจบกันตรงนั้นแหละคุณผู้ชมฮะ สีน้ำก็จะตัดกันอย่างชัดเจน ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนที่มีน้ำหลาก ประกอบกับวิวโล่งกว้างของเกาะแก่งทิวเขาเขียวขจีเลย
กลายเป็นสถานที่พักผ่อนอันขึ้นชื่อของอุบลราชธานี
แม่น้ำสองสีพญานาคทั้งสอง
สีทองตัวสีเงินตัวนะคุณผู้ชมส่วนแม่น้ำก็สองสีแบบนี้เลย
เป็นหนึ่งวันกับภารกิจพิชิตที่เที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานีด้วยการเดินทางกับรถหนึ่งคันครับ
แต่คุณผู้ชมกว่าเราจะไปถึงจุดท่องเที่ยวที่สวยงามแบบนี้
ฝ่าดินโคลนหลุมแอ่งน้ำตลอดทั้งวันน่ะ ก็ฝนมันตกทั้งวันจนลืมนึกย้อนกลับไปว่าก่อนออกเดินครับ
ทางสภาพรถแต่เดิมเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันเงาวาวขนาดไหนนะและเมื่อมาถึงก็มาเช็ครถอีกทีโอ้โห คุณผู้ชมเอ

มันเกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวครับ
และครั้งหน้าเราจะพาคุณไปตะลุยพื้นที่แปลกใหม่ที่ไหน